หมอลักษณ์ใช่ไหมคะถามว่า หนุ่มๆแล้วมาละเมีย

นี่ไม่ใช่รอบแรกนะ จริงๆเขาฟันหลังไมค์มาก่อนหน้านี้แล้ว

แล้วนี่ก็เป็นครั้งที่สองที่แบบ

ว่าแบบ แต่ว่าคือ
แกก็บอกว่าจริงมันคือเป็นเรื่องของแบบอนาคตและเรื่องของใจเรา
สมมุติว่าถ้าวันนี้เราเดินทางไปแล้วอุปสรรคที่มันเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่า

ถึงวันนั้นเมื่อไหร่มันก็จะมี
มันก็จะมีอยู่ดีๆจะมีคนเข้ามา
หนึ่งคนที่ทำให้เราหักเหอะไรประมาณอย่างนี้

ขีดเส้นใต้ไปเลย เออ แต่จริงๆแบบว่ามีมามีบ้าง

ในเรื่องของว่า จบไม่จบถูกไหม
คือตอนนี้เราแค่ห่างกันเนี่ยจะครบปีละ
เดือนหน้าก็ปีหนึ่งที่เราไม่ได้อยู่ด้วยกัน
เราเองเราก็ยังไปเยี่ยมเขาทำหน้าที่ของภรรยาแล้วก็แม่อยู่
ซึ่งตรงนี้มันก็ยังทำให้ใครหลายๆคน

คนหลายๆคนที่อาจจะมองอยู่ไกล

เธอก็ยังเป็นภรรยาของเขาและยังเป็นแม่ของแม่ของลูกเขา
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็คงได้แต่มองไกลนั่นแหละ

เพราะว่ามันก็ยังไม่ถึงเวลา ยัง ถูกทักแบบนี้ใจเรายังแข็งอยู่
คือจริงมันไม่เกี่ยวกับใจแข็งหรือไม่แข็งหรอก
ต้องบอกว่าตอนนี้เส้นทางของแพทย์พี่เบ้นและลูกเนี่ย มัน
มันเป็นเส้นทางที่มันพูดยากมากเลยค่ะ
เราเลี้ยงลูกคนเดียวเลย

กับทางบ้านพี่เบ้นเราก็มีคุยบ้าง

ส่วนตัวของพี่เบนเองเนื่องจากเขาอยู่ข้างใน
เราก็เลยไม่เคยเอาปัญหาอะไรต่างๆไปคุยกับเขา
ทีนี้ในจุดตรงนี้เราก็ไม่รู้ว่า
สิ่งที่มันหล่อหลอมเรา
หรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นหรืออะไรหลายอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย
มันจะไปทางไหนเหมือนกัน
แล้วถึงวันหนึ่งที่ที่เขาได้ออกมา
มันยังจะจูนกันได้เหมือนก่อนหน้านี้ไหม

มันก็เลยกลายเป็นสาเหตุที่อาจารย์ลักษณ์เขาถึงฟันมาแบบนี้
ว่าตัวเราเองตัวพี่เบ้นเองหลายๆอย่างครอบครัวเองเนี่ย
ตอนนี้กลายเป็นว่าเรากลับมาอยู่ที่บ้าน

โดยที่ไม่ได้ ไม่ไม่ได้แบบ
โดยเฉพาะคุณแม่หลายคนที่อยู่ในสภาพแบบแพทย์

มันเป็นทางทางเลือกที่หลายๆคนคงเจอแหละ
แต่คือมันก็สุดท้ายแล้วมันขึ้นอยู่กับ เรา

ตอนนี้น้องเริ่มต้องมีการเรียนต่าง
เสริมทักษะนู่นนี่นั่น

แล้วอีกในอนาคตอันไกล

ซึ่งโรงเรียนแต่ละที่ก็ไม่ถูก
ณจุดจุดนี้เราก็ได้มีการแบบเกริ่นๆไปบ้างแต่เรายัง
เป็นเพราะว่าเขายังมองว่ายังไม่ใช่เวลามันอีกตั้งสองปี
ในช่วงจังหวะเวลาตรงนี้ที่มันดำเนินไปเนี่ย
มันก็จะเป็นเรื่องราวต่าง
ที่ ที่เราต้องคุยกันนะคะ

แต่ตอนนี้พอมีลูกเราต้องแบ่งให้ลูกด้วย

เพราะว่า ตอนนี้แกป่วย

ในอนาคตเขาจำเป็นจะต้องใช้เงิน
ในการรักษาตัวของเขาทั้งสองคนแน่นอน แพทย์จึง

จะได้ไม่ต้องไปขอร้องใคร

ก็ตอนนี้เราก็คาดเดา

ว่าเราอาจจะต้องเลี้ยงลูกเอง
เพราะฉะนั้นก็เลยต้องเก็บตังค์
ให้เขาว่าต้องจบปริญญาตรี

ค่อยมาเป็นรางวัลของตัวเอง

เพื่อนฝูงมีรอยยิ้ม

เรารู้ว่าเราทำเพื่อใครเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย

ตอนแรกเราก็ชะล่าใจกับการที่แบบ

แต่พอเอาเข้าจริงลูกเราขวบกว่าแล้วอะ

นี่เราอยู่กันสองคนแม่ลูกมาเต็ม

เราสองคนอยู่กันมาปีนึงแล้วนะลูก

เราไม่รู้ว่าวันที่เรา

ทั้งสองคนศาลจะตัดสินอย่างไร
เพราะตอนนี้ที่เขาที่เขาติดอยู่เนี่ย

แต่แค่ทางศาลเขามองเห็นว่าเออไม่อยากให้ประกันตัว
เพราะว่าเป็นคดีที่สังคมให้ความสนใจ

ก็จะมีคำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆออกมา

เขาแฮปปี้คือตอนนี้เขาก็หาได้นะ

แล้วก็โชคดีที่ของก็ได้มาใช้
แม่ก็ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อเนอะ

แฮปปี้ที่สุด ขีดไว้ให้ด้วย

ขออนุญาตถามถึงเรื่อง Magic Skin นิดนึง ค่ะเห็นให้ไปให้ปากคำ ได้จ้ะเรียบร้อย เป็นล็อตแรกเนาะ
ก็คือจริงๆอะแพทย์ไม่แน่ใจล็อตแรก
คือที่เขาเรียกจริงๆมีเก้าคน
ทีนี้อาจจะด้วยวันต่างๆไม่สะดวกกัน

สิ่งที่พี่ตำรวจเขาอยากรู้ก็คือ
เรื่องของว่าเราเนี่ยได้มีส่วนร่วม
รู้เห็นในการผลิตไหม
มีส่วนแบ่งส่วนต่างที่ได้จากผลประโยชน์
จากที่เขาขายไหม อันนี้คือประเด็นหลัก
เพราะถ้าเราถ้าเรามีส่วนรู้เห็นหรือเรารับรู้เนี่ย

เราได้มีการใช้ไหม
ได้มีการตรวจสอบถึงขั้นไหน
ซึ่งตรงนี้เราก็ตอบเขาได้ได้หมดเพราะว่า
คือแพทย์อยู่กับการใช้อยู่กับของออนไลน์

จะเป็น high brand เป็น online brand ออฟไลน์

ก่อนที่มันจะบูมถึงวันนี้

มันเกิดจากการที่พี่ๆเพื่อนๆหรือคนรู้จัก
อยากจะให้เราช่วยช่วยใช้
แล้วก็ตามด้วยมาว่าช่วยรีวิวมันเป็นอย่างนี้
จน กลายเป็นช่องทางของแม่ค้าออนไลน์หลายๆคน
ว่ามันมีช่องทางแบบนี้เกิดขึ้น
เขาก็เรียกใช้งานเรา
จะบอกว่าบางอย่างเนี่ยแพทย์ต้องบอกว่า

เพราะเราอยากได้จริงเราก็เอาของเขามาแลกกับการรีวิว
บางอย่างเป็นของที่ว่าเขาอยากให้เราลอง

พอเขาบอกว่าช่วยรีวิวหน่อยก็ได้สิพี่
มันเป็นแบบนี้มันมันเป็นแบบนี้

แพทเป็นคนที่รีวิวของอะแพทไม่ได้ ไม่ได้ถือแค่รูป
แพทมีทำคลิปด้วย และแพทรีวิวของเขาหนึ่งตัว

เพราะว่าตัวแพทย์เองเนี่ยจริงถ้าถามเรื่องของการรีวิว

ติดพรีเซนเตอร์ติดของตัวเองต่างๆ

มันก็เกิดจากการที่เราเห็นคนใช้เยอะ
แล้วก็เห็นว่าอะไอ้คนที่เรารู้จักคนนึงเนี่ย
รีวิวแล้วรู้จักกับพี่เขา

พอของมาปุ๊บมันก็เกิดจากการที่ว่า
โดนทาบทามว่าเอาของมาแล้วก็ช่วยรีวิวให้พี่หน่อยแบบนี้

งั้นแพทเอามาทั้งหมดเนี่ย

ในส่วนตรงนี้ที่ยืนยันได้ว่าแพทย์ใช้แน่นอนคือ

ซึ่งในส่วนที่แพทย์ตรวจสอบถามว่าทำไมเราถึงกล้ากิน
รีเช็คก่อนเลยสิบสามตัวสวมป่ะ

เขาบอกว่าอ๋อเพราะเอิญว่าบริษัทที่ลงเนี่ย

เพราะเวลารีวิวหรือเราไปทำคลิปกับคนอื่น
คนที่เราไปทำคลิปด้วยเขาไม่ได้กิน

อย่างคลิปตัวที่ที่พี่ตำรวจ

ก็เป็นคลิปที่แพทไปทำใช่ไหม
แล้วก็ในคลิปก็จะเห็นว่าคนที่กินก็คือเรา

บางคนที่ตามเราอะทานเพราะเห็นเราทาน

ว่าเออมันก็มีออยมันก็ต้องปลอดภัยดิเฮ้ย
เพราะสุดท้ายแล้วคนเราเวลาจะทานอะไรสักอย่าง

สิบสามหลักถูกไหมคงอยู่หรือเปล่าแค่นั้น
ซึ่งวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นข่าวที่เกิดขึ้น
มันเกิดจากพี่ตำรวจทุกคน ไปเสิร์ไปสอหาว่า
อยู่ตรงไหนมันมีอยู่ตรงไหนมันตั้งตรงไหน
พอไปถึงได้รู้ว่าเป็นแค่ เขาเรียกว่าอะไรเป็นทาวน์โฮม
เป็นทาวน์โฮมที่มีชื่อป้ายบริษัทแต่ข้างในไม่มีเครื่องจักรเลย
แต่ถามว่ามีผู้บริโภคคนไหนที่ทำอย่างนี้เปล่าไม่มี
เขาก็เช็คเบื้องต้น อย.คงอยู่ อะแค่นี้ถูกไหม
หรืออย่างมากสุดก็โทรไปที่โรงงานก็จะเจอเหมือนแพทนี่แหละ
ถูกไหมแต่ก็ไม่มีใครที่แบบว่าไปบุกถึงโรงงานเลย
จริงแพทย์จะบอกว่าเลิกไปมันก็เป็นส่วนดีของเขา
ได้ไม่ต้องมาเจอปัญหาแบบนี้แต่ส่วนหนึ่งที่แพทย์เจอปัญหามา
แล้วแบบที่ได้ยินมาคือพวกแม่ค้าออนไลน์ ที่ตอนนี้เขารู้สึกแบบ
เขาเฟลล์อะเขา คือที่เขาบอกเขาเฟลล์เขารู้สึกแย่
แล้วเขาเป็นห่วงหนึ่งเขาบอกว่า เขาอะ ทำสุจริตค้าขายสุจริต
ไม่ได้แบบอยากแค่อยากมีธุรกิจของตัวเอง อยากทำอะไรออกมาขาย
แล้วของเขาก็ไม่ใช่ของไม่ดีแล้วเขาก็เป็นคนหนึ่งที่ทำถูกต้องทุกอย่าง
แต่มาวันนี้พอเกิดเรื่องนี้ ก็ไม่เหมือนทุกคนแบบแอนตี้ไปเลยอะ
แล้วเขาจะอยู่ยังไงแล้วของที่เขาผลิตมา เป็นแสนแสนกล่องอะ

ไม่มีไม่มีค่ะ เขาไม่ให้เรายุ่งอยู่แล้ว
บอกไม่มีอะไร คือตรงเนี้ยแพทเชื่อว่าทั้งห้าสิบเก้าคนน่ะ
ไม่มีใครรู้เพราะถ้ารู้ไม่มีใครทำหรอก
ไม่มีใครอยากจะเดินไปสำนักงานตำรวจหรอกเนอะ
เพื่อที่จะไปให้ปากคำหรือให้ข้อมูลไม่มี
แล้วก็ไม่มีใครอยากมายืนอยู่จุดนี้เพื่อตอบว่า
รู้สึกยังไงบ้างคะกับการรีวิวของผิดกฎหมายอะไรเงี้ย ห้าสิบเก้า คนไม่มีใครอยากอยู่ตรงนี้ ไม่มีใครอยากเจอคำถาม

แบบที่มันที่ทุกคนหลายๆคนทำแต่มันได้แค่นี้

ไปก่อนเพราะอันนี้เชื่อใจได้ที่สุดแล้ว
แต่อย่างอื่นก็ต้องขอโทษนะคะ
สำหรับหลายๆคนที่ส่งมาแล้วพยายามช่วยหนูหน่อย
ตอนนี้หนูแบบขายไม่ได้
ตอนนี้หนูเป็นหนี้เนี่ยคือสิ่งหนึ่งที่แพทย์เองก็อึดอัดใจ
ว่าเราก็อยากจะบอกว่าเออเราเข้าใจว่ากระแสตอนนี้มันเป็นด้านลบซะส่วนใหญ่
แต่เขาบอกว่าแต่ของหนูดีนะพี่หนูไม่ได้เกี่ยวไม่ได้ผลิต
พี่เข้าใจพี่เข้าใจพี่อยากช่วยแต่ว่าคือ เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นสองจิตสองใจว่าเฮ้ย
ยังไงดี ยังไงแพทก็ยังขายของออนไลน์ ใช่ไหมเราจะหยุดยังไง
ว่าตัวเองแบบขึ้นลงขึ้นศาลทุกปี happy ไหม งงมาก
หมอกจางๆและควันมาบ่อยเหลือเกิน ยังค่ะ ตอนนี้เขาเขาเท่าที่สอบถาม
เขาพี่ๆตำรวจบอกว่าอยากจะรอเรียก ห้าสิบเก้า คนให้ครบก่อน
อยากจะฟังทุกปากก่อนว่าทุกคนเนี่ย ไปในไปในแนวไหนก่อน แล้วค่อยว่ากัน
อยากไปซับรักแร้